คุณผู้ชมคะไปเอาใจช่วยเจ้ามะลิหน่อย
เจ้ามะลินี่เป็นสุนัขนะคะเพศเมียอายุแค่ปีเดียวเอง
แต่มันโชคร้ายค่ะตกอยู่ในบ่อยางมะตอย
เหนียวดำอะคุณผู้ชม
มันเดือดร้อนขนาดไหนนี่ร้องหงิงหงิง
คนงานและกู้ภัยก็เลยต้องรีบมาช่วยค่ะ
โอ้โหน่าเห็นใจน่าสงสาร

ตัวของมันเนี่ยก็จมไปเกือบไปครึ่งหนึ่ง
เกือบมิดตัวแล้วหน้ามันก็ไปข้างนึงแล้วอะค่ะ
มันก็ต้องพยายามกระเสือกกระสนเอาตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้
แล้วก็ต้องหายใจแล้วก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือด้วย
ใช้เวลาอยู่นานเลยนะแต่ว่าถามว่ายางมะตอยออกหมดไหม
ก็ไม่หมดหรอกค่ะต้องใช้เวลาอีกนานเลยอะ
แล้วทีนี้อยากจะรู้ว่าแล้วมันไปจมอยู่ในบ่อนั้นได้ยังไง
ไปสอบถามคนงานที่พบเจอเจ้ามะลินี่แหละคือคุณสุพัตราใบศรีค่ะ
บอกว่าตอนที่เธอกำลังมาไขน็อตรถบดดินอยู่
ก็ได้ยินเสียงหมาร้องดังแบบผิดสังเกตก็เลยเดินตามเสียงไป
ไปถึงปรากฏว่าเห็นเจ้ามะลินอนจมยางมะตอยอยู่
ตอนนั้นโอ้โหตกออกตกใจมากเลยเธอก็เลยพอสมควรแล้วดูสิ

เอาว่ายางมาตอยติดรองเท้าเราติดรถเรานิดเดียวนี่โอ้โห

อุบัติเหตุแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน